มันมีปัญหากับเรื่องของกำไร อี เอ็ม
เพราะผู้ต้องขังคนหนึ่งค่ะ

ในท่อระบายน้ำแบบนี้

นึกออกไหมคะแล้วสุดท้ายเขาหย่อนลงไปไม่ได้

กำไรอีเอ็มเขาไว้คุมประพฤติสำหรับนักโทษ

แล้วก็ให้โอกาสแบบได้โอกาสไปอยู่ในโลกภายนอก
อิสระเนี่ยนะแต่ต้องติดไอ้กำไรตัวนี้

ก็กลัวท่านหนีนะสุดท้ายผู้ชายคนนี้แหละ

อายุสักประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีนะ

คุณดูนะซ้ายเนี่ย

แล้วค่อยหย่อนลงไปในท่อระบายน้ำ
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนตัดใหม่
ใกล้กับสี่แยกสะพานท่ามะโอ
ตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

ประชาชนพลเมืองดีค่ะไปเจอนะคะ

ตรวจสอบนะคะมีดหนึ่งเล่ม
กับกำไรอีเอ็มมันตัดง่ายขนาดนั้นเลยพี่เบิร์ต

แล้วก่อนหน้านี้มีคนเอาสบู่ไปล้างไปถู
มันก็ออกนะคะหลังเกิดเหตุค่ะ

จังหวัดลำปางเพื่อทำการตรวจสอบเลขที่ของกำไรติดข้อเท้
ดังกล่าวว่าเป็นของผู้ต้องหารายใดที่ได้รับการประกันตัวแล้ว
ทำการตัดกำไรข้อเท้ามาทิ้งไว้แล้วก็หลบหนีไปแบบนี้นะคะ